เรื่องไม่ดีก็ต้องเตือนกันด้วยโดยเฉพาะขโมยค่ะครับ
ขโมยนี่ก็ไปไม่เลือกแม้แต่วัดคุณผู้ชม
แล้วไปขโมยอะไรล่ะขโมยตู้รับบริจาคกองทุนอาภาษณ์สงฆ์อะคุณ
โอ้โหยกไปเลยนะคุณผู้ชมดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพได้ชัดเจนเลยอะ อ่าคนร้ายเนี่ยอะ นี่ยกไปเลยอะ
อะพยายามเหมือนจับดูเขย่าดูนะคะสุดท้ายยกออกไปหนึ่งตู้ ครับ
หนึ่งตู้ก็บาปแล้วพูดตรงยังไม่จบนะ
กลับมาอีกนะคะกลับมายกตู้บริจาคค่าหลอดไฟวัดอีกตู้นึง
โอ้โห แต่ว่ารอบนี้ที่กลับมารอบที่สองนี่นะมาพร้อมกับมีดดาบปลายแหลม
เออเป็นของวัดด้วยนะคุณ ขโมยไปอีก เอา โอ้โห
นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดพระบรมธาตุหมู่สามตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เรื่องนี้ต้องถึงคุณตำรวจล่ะค่ะครับไปถามพันตำรวจโทสุวิทย์พิษอ่อน
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองกำแพงเพชรอืม
ท่านก็เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะคะอืม
มาถึงก็พบว่าตู้บริจาคกองทุนอาภาษณ์สงฆ์
ซึ่งเป็นตู้ไม้ที่เปิดเป็นกระจกเนี่ยถูกทุบจนแตก นั่นไง
เงินที่อยู่ด้านในขโมยไปหมดเลยค่ะ
เหลือให้เห็นบาดตาบาดใจเป็นเหรียญบาทหนึ่งบาท อื้อหือ
แล้วก็ยังมีมีดดาบปลายแหลมวางอยู่ด้านบนหนึ่งเล่มด้วยอ๋อ
ส่วนตู้บริจาคค่าหลอดไฟนั้นเป็นตู้เหล็กล็อกด้วยกุญแจนะคะ
คือคาดว่าผู้เกาะเหตุเนี่ยคงเอาไปไม่ได้

ไปถามผู้ดูแลอาคารบุญและตู้บริจาคภายในวัดคือพระใบดีกาประทีปทีปธรรมโม
ท่านบอกว่าเอาล่ะเรื่องนี้ก็อยากจะฝากบอกคนที่คิดจะมาก่อเหตุลักษัพภายในวัดนะว่า
อย่าทำแบบนี้เลยมันเป็นบาปเพราะเงินที่ประชาชนเขาหยอดตู้บริจาคมาเนี่ย
มันก็เป็นเงินที่บริสุทธิ์ คนที่บริจาคเขาก็อยากจะให้วัดอะ
เอาไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายต่างใช่ไหม ใช่
พอถูกขโมยไปแบบนี้ชาวบ้านเองเขาก็ไม่สบายใจซึ่งตอนนี้ทางตำรวจตรวจสอบแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นที่เกิดเหตุหรือว่าจากกล้องวงจรปิดก็เตรียมที่จะ ตามจับสองขโมย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะหลักฐานมีนะ
หรือยังไงเนี่ยถ้ารู้ตัวแล้วแล้วสำนึกผิดก็กลับมา
ขอโทษขอโพยกันได้นะ ครับ